หลังจากนั้นพนักงานขอถุงพลาสติกสักถุงได้ไหม อ่าคือผู้หญิงคนนี้ขอถุง
ใช่ค่ะแต่พนักงานตอบกลับมาว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ถุงกันแล้วนะคะ
และไม่ให้สาวประเภทสองรายนี้ไปเท่านั้นแหละค่ะ
เกิดเรื่องโวยวายเสียงดังขึ้นนะคะและถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วย
เหตุเกิดจากถุงนะฮะ แต่ ทีนี้ ใช่ ถุงพลาสติก
เดี๋ยวนี้เวลาเราจะไปซื้อของเราก็ต้องรู้นะเราต้องเอาถุงผ้าไปเอง
เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาจะไม่ให้ถุงพลาสติกแล้ว ถ้าคุณจะเอาถุงพลาสติกเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม อ้าวสองบาทสาม
บาทหรือบางที่เนี่ยอาจจะหลายบาทเนี่ยนะคะแต่เขารณรงค์มาแบบนี้
ช่วยกันลดขยะถุงพลาสติกนะฮะ
จากคลิปนะคะคุณผู้ชมได้ยินไหมกราบสิกราบ
กราบเท้า อ่านะคะ
ซึ่งนี่เป็นจุดสุดท้ายทำไมเขาถึงต้องพูดแบบนี้
สาวประเภทสองผู้รายนี้พูดแบบนี้ออกมาเพราะพนักงานบอกอยากให้จบ
อยากให้จบพอเถอะค่ะ พี่พอเถอะค่ะพี่ครับ
แต่สาวประเภทสองรายนี้บอกถ้าอยากให้จบต้องกราบเท้าเรา
คลิปนี้นะคะ เอาตามคลิปเลยนะคะ
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาไปทานอาหารในวันนั้นด้วย
เขาก็ถ่ายคลิปนี้ออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คนที่โพสต์ระบุข้อความแบบนี้ค่ะบอกว่านั่งกินอยู่เจอแบบนี้
สงสารพี่พนักงานเลยนะคะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เขาก็จะเรียกพี่พนักงานคนนั้นให้ออกมานะคะ

แต่ว่าเราเห็นพี่เขาเตรียมถอดรองเท้าแล้วซึ่งว่ามันต้องมีการทำร้ายร่างกายแน่นอน
พอพี่เขาพูดขอโทษอะไรประมาณเนี้ยฝ่ายสาวสองอะคือแบบอารมณ์แรงมาก
ไม่ฟังอะไรเลยแบบพอพี่เขาออกไปพูดขอโทษจับจิกหัวแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ
จนพี่เขาได้แผลตรงนี้มาเป็นเลือดออกตรงนี้แล้วก็หน้าผากนะคะ
แล้วก็มีพลเมืองดีมาห้ามนะมาห้ามก็พี่เขาก็หยุด
แต่ว่าแบบมีการพูดว่าเออมึงก็กราบกูสิกราบกูสิกูถึงหยุด
พอจะมีคนแจ้งความเขาก็ขู่มาว่ามึงแจ้งความไปสิกูไม่กลัวหรอก
เป็นเด็กวัดดาวอะไรประมาณนี้นะคะ
แหมหนุ่มไม่สนใจเรื่องแรกแล้วนะที่สาวประเภทสองเขาโวยร้านค้าเนี่ย
มาสนใจคนโพสต์คลิปแทน สวยน่ารักแต่เธอก็ชี้แจงนะ

ใช่แล้วนะคะช่วงเวลานั้นพนักงานคนอื่น
และคนที่รับประทานอาหารอยู่ในร้านก็พยายามเข้าไปห้ามแล้วนะ
แต่สาวประเภทสองรายนี้ค่ะดูเหมือนว่าอารมณ์ของเธอ
มันจะไม่ลงเลยอะมันมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นไปตลอดแบบนี้เนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วพนักงานที่ไม่ให้ถุงพลาสติกแก่สาวสองไปค่ะ ครับ
ถูกทำร้ายร่างกายก็คือมีบาดแผลที่บริเวณใบหน้า
อย่างที่น้องคนเมื่อสักครู่บอกเขาบอกว่ามีน้องเนี่ย
มีบาดแผลที่บริเวณหน้าผากแล้วก็ที่ข้างแก้มนี้นะคะ
อ้าวเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปแล้วมีคนแชร์ออกต่อค่ะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลย
โดยเฉพาะการต่อว่าพฤติกรรมของสาวประเภทสอง
พนักงานคนนี้จะแจ้งความหรือเปล่า
ถ้าแจ้งความมันก็เป็นคดีนะเรื่องของทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ